เขาบอกว่าที่นี่มีร้านไก่ทอดอยู่ร้านหนึ่งที่ขายดีมาก

เพราะว่าให้เยอะแทบจะล้นเลยทีเดียว
และที่สำคัญเขาขายได้นะ
วันหนึ่งสามหมื่นกว่าบาทนะคะ
ใช้ไก่ประมาณห้าร้อยกว่ากิโลกรัม
เดี๋ยวตามไปดูหน่อยว่าตอนนี้ไม่รู้คิวยาวไปถึงไหนแล้ว

น้องใบตองก็ขอเดินเที่ยวกันสักหน่อยครับคุณผู้ชม
เพราะที่นี่เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งตลาดที่มีของเด็ดของดี
ให้เลือกซื้อกันเยอะแยะไปหมด

รอบน่ากินมาก วุ้นเป็ดวุ้นเป็ด ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึกย่าง แต่ก็อย่าเพิ่งเที่ยวจนเพลินนะเพราะเป้าหมายของเราอยู่ที่ร้านนี้เลยครับข้าวเหนียวไก่ทอดเจ๊พัด ที่ขึ้นชื่อทั้งเรื่องของความขายดีอร่อยถูกแถมให้เยอะอีกอุ้ยถ้าเห็นคนต่อแถวยาวๆพร้อมกับกลิ่นไก่ทอด
หน้าตาเนี่ยคุ้นๆมายืนต่อแถวซื้อไก่ทอดกับเขาด้วยเหรอ
อ่าสวัสดีครับพี่ปุ้ยพี่มนต์วัน
อ้าวสวัสดีใบเตย มาทำอะไรถึงนี่เลย

มีอะไรบ้างคะเนี่ยอันไหนขายดีคุณพี่
ตัวดั้งเดิมแล้วก็ ลาบแล้วก็ ชีส ดั้งเดิม ลาบ
ราคาถ้าใส่อย่างเดียวราคา ยี่สิบห้า ถ้าสองอย่างขึ้นไปก็จะเป็น สามสิบ
ข้าวเหนียวเยอะขนาดนี้เลยเหรอ สามสิบ คุ้ม มาก ใช่ เฮ้ย นี่ห่อนี้ สามสิบ ทุกคนเยอะ มาก
เจ๊พัดค่ะ ขายดีขนาดนี้ใช้ไก่วันละประมาณกี่กิโล ค่ะ
วันละ สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย โล รวมทุกชิ้นส่วน ฮะ เจ้าใหญ่
เนี่ยอยากรู้ว่าคิวที่ว่ายาวอะยาวสุดแค่ไหน ยาวสุดถึงร้านน้ำหอม
คิวได้ไหมแม่ เกิน แกบอกว่าเย็นๆอะเย็น
เคยนับไหมเจ๊พัดวันหนึ่งอะ ขายได้กี่ห่อเป็นห่ออย่างเงี้ย พันกว่าห่อ
นั่งกินกันเป็นทางการดีกว่าเจ๊พัดจัดมาเดี๋ยวหนูกับพี่

นั่งกินหลังร้านนั่งคุย ค่ะ ได้เลย ได้ เดี๋ยวไปคุยกันหลังร้านนะคะ มาแล้วค่ะ เยอะมาก อันนี้คือมาเป็นน่องเลยแม่ ไก่ทอดหาดใหญ่เขามี อันนี้อันนี้อะไรลูก อ๋อไก่ทอด
ยี่สิบห้า บาท อะอันนี้รสลาบนะคะ อันนี้เครื่องในแล้ว

ข้าว ใช่แต่ถ้าเป็นห่ออย่างนี้ก็คือห่อละยี่สิบห้าบาท
ท ถ้าพิเศษ สามสิบ ลาบค่ะ อืม
มีความแบบติดเปรี้ยวๆออกมานิดนึงอะความ เป็นลาบอะแม่แล้วก็ มีความเผ็ดขึ้นมาอืมอืม อืม
เหมือนจะหอมแบบกลิ่นข้าวคั่วอะไรประมาณเนี้ย
แต่มีความเปรี้ยวแหลมเผ็ดๆออกมา ใช่

เอออร่อย เฮ้ยหนูเห็นแม่แอบจกหัวใจปะเนี่ย

อร่อยมากไม่ได้ปรุงมากแต่ว่า ของเขาไม่เค็มนะของเขากลมกล่อมกินได้เข้าใจแล้วทำไมคิวเขายาว
จริง ๆ แบบ original ยังอร่อยอะ ดั้งเดิม อร่อย นะ รสชีสคือ อันนี้เหรอ รส ชีสเป็นไงรสชีส กินรสชีสสิลูกอืม เพราะชีสจะมีแบบว่าเหมือนไก่ป๊อปรส
เห็นไหมเอาง่ายๆใกล้กับ ของมียี่ห้ออะอะบาร์บีคิวบาร์บีคิว
อืมได้ค่ะบาร์บีคิวก็ได้

เพราะว่ารสชาติเขาแบบเข้มข้นอยู่แล้ว
ตรที่ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มไก่เขาไม่ได้จืดนะคะแล้วก็นุ่มด้วยและที่นุ่มกว่านั้นคืออะไรไหมข้าวเหนียว ถูกต้องเหมือนเราหุ
ที่เด็ดขนาดนี้เนี่ยก็เพราะว่าเจ๊พัด
เขาไม่ได้ใช้ข้าวเหนียวธรรมดานะ

ที่นำมาจากจังหวัดน่านกันเลยทีเดียวโดยในการนึ่งเนี่ยจะต้องแช่ข้าวไว้ประมาณสามถึงสี่ชั่วโมงก่อน
ถึงจะเอาไปนึ่งได้นั่นเองล่ะครับซึ่งระหว่างที่นึ่งก็ต้องคอยเอาไม้พายเสียบลงไปเช็คดู
ถ้าข้าวเริ่มสุกได้ที่ก็จะนำน้ำต้มข้าวเหนียวรสลงไป
แล้วนึ่งต่อไว้อีกสิบนาทีก็จะได้ข้าวเหนียวนุ่มๆพร้อมเอาไปขายได้แล้วล่ะครับ
เคล็ดลับการทอดไก่ให้อร่อยจนขายดีขนาดนี้เจ๊พัดเขาทำได้ยังไง
ตอนนี้ได้เวลาที่น้องใบตองจะล้วงเคล็ดลับการหมักไก่
ซึ่งเป็นสิ่งแรกที่ทำให้ไก่ทอดของเจ๊พัดอร่อยจนลูกค้าต่างติดอกติดใจ
จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ โอเคอะเราจะเริ่มหมักก่อนที่จะหมัก
ขออนุญาตถามว่าอันนี้ใช้ส่วนไหนของไก่คะ สะโพกไก่ ส่วนสะโพกจ้ะ
ทำไมต้องเป็นสะโพกไก่ ถ้าเป็นอกไก่มันจะทำให้แข็ง
แต่ว่าถ้าเป็นสะโพกมันเหนียวจะทำให้นิ่มนุ่ม อ๋อ
เทียมกระเทียมนี่แล้วแต่เราชอบเลยถ้าเราชอบแบบ ชอบเยอะก็ใส่
ใส่เยอะแล้วแต่คนเนาะ เป็นข้าวเจ้า ค่ะ เป็นข้าว

และไม่ต้องใส่น้ำเปล่าเพราะในตับเนี่ยมีน้ำเยอะอยู่แล้วนั่นเองล่ะครับ ส่วนการหมักไก่ทอดหาดใหญ่ที่เป็นไก่ทอดแบบแรกของทางร้านก็จะมีการเพิ่มซอสหอยนางรมลงไปในน้ำหมักจากนั้นใส่กระเทียมใส่แป้งข้าวเจ้าแล้วค่อยนำไปชุบแป้งกรอบที่หน้าร้านอีกทีนั่นเองล่ะครับ อะวิธีการทอดก็คือต้องให้น้ำมันร้อนเลยใช่ไหมคะ ใช่ต้องเอาร้อนจัดเลยถ้าไม่ร้อนจัดมันจะอมน้ำมัน แต่ถ้าเป็นไก่ชิ้นเราจะใช้ อ๋อเหรอ
ไฟเบาก็ประมาณ ห้าหก นาที ถ้าไฟไม่ค่อยแรงก็ เจ็ดแปด นาทีก็ได้ หมักเสร็จแล้วทอดเสร็จแล้ว
วันนี้เราจะเขย่ารสไก่แซ่บ อะเดี๋ยวเราเขย่ารสไก่แซ่บให้ดู

ถึงว่าไก่แซ่บทำไมเผ็ดเติมพริกนี่เองแล้วหลังจากนั้นก็เขย่า เสร็จแล้วหน้าตาแบบนี้นะคะนี่คือรสไก่แซ่บ
ได้เห็นเคล็ดลับทั้งการหมักและการทอดกันไปแล้วก็ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่า
ทำไมไก่ทอดของเจ๊พัดจนขายดิบขายดีขนาดนี้
แต่นอกจากรสชาติของไก่ทอดที่เข้มข้นแล้วรสชาติชีวิตของเจ๊พัดก็เข้มข้นไม่แพ้กันครับ
เพราะต้องต่อสู้กับความยากลำบากมาตั้งแต่สมัยที่ยังเป็นคนชนเผ่าอยู่บนดอยเลยล่ะครับ
เส้นทางชีวิตของเจ๊พัดเป็นยังไงช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือต้องบอกงี้ว่าชีวิตของเจ๊พัดอะมีเรื่องราวเส้นทางที่กว่าจะมาประสบความสำเร็จเงี้ย
ยาวนานมาก เพราะว่าเจ๊พัดอะเป็นชาติพันธุ์ชนเผ่าม้ง

ตัดสินใจลงจากดอยเข้าเมืองกรุงเข้ามาทำอะไรคะ

มันมีรายจ่ายอะไรบ้างที่เราต้องรับผิดชอบ
ซื้อนมด้วยซื้อ ผ้าอ้อม ด้วยที่ อยู่ ใช่ พออยู่เข้าไป โรงเรียน ซื้อค่า นม ลูกอ่อนลูก เล็กค่ากิน ค่าอยู่ของ ลูกๆ ค่าไปโรงเรียนค่าเทอมอะไรก็ว่าไปใช่ไหม ส่วน ใช่ ค่ะ
เหลือจ่ายหนี้เคยเหลือเงินอยู่ห้าสิบบาท คือ วันหนึ่งต้องใช้ห้า สิบ
วันละห้าสิบนะ ทำอยู่นานไหมในโรงงาน เจ็ดปีเลยเหรอ แล้วเงินก็ส่งไป ใช่ ในโรงงานอยู่มาเจ็ดปีเลยลูก

ห้าสิบห้าสิบเนี้ยเหรอ มาเจ็ดปีเลยเหรอ ใช่ เจ็ดปีจนลูกโตนิดนึง แล้วก็อีกหนึ่ง
ที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เจ๊พัดมืดแปดด้าน

ใช่ตอนนั้นน่าจะเป็นความยากจนของทางบ้าน

ไป คุณพ่อติด

อย่างที่บอกเจพัดก็ต้องส่งเงินให้แม่ด้วย

ก็เป็นจุดที่ว่าเราต้องทำงานหนักขึ้น

ชีวิตเคยเครียดถึงขั้นฆ่าตัวตายเลย
เคยคิดแบบอยากให้ลูกตัวเองเนี่ย

หนี้ก็มีลูกก็จะกินจะใช้
เราก็เลิกกับแฟน พ่อของลูกคนแรกไปเนาะ ค่ะ

ไม่อยากเอาทิ้งลูกไว้ลำพังเลยเหรอ?
ใช่เพราะว่า กลัวมี เป็นภาระให้คนอื่นด้วย ถ้าไม่มีเราก็คือ
ไม่มีแรงเดินไปต่อ เหมือนหมดแรงอะ
ใช่ มันเหมือนแบบมืดแปดด้านเงี้ย ใช่
ก็ไม่รู้ว่าจะหาเงินจากไหน
จะทำยังไงกับชีวิตต่อไป
อันนี้คือช่วงนี้กลับไปอยู่กับลูกที่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะ
อะไรที่ทำให้เจ๊พัดอยู่ดีๆรู้สึกว่าแบบ

ก็มีพอมีย่าเขาผ่านหน้าบ้านเขาก็มาทักทาย
แล้วก็บอกว่าไม่ต้องคิดเยอะนะทุกคนก็มีปัญหาแบบนี้
แล้วก็ให้คิดดีแบบไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องฆ่าตัวตาย
กลับไปย้อนดูลูกแล้วก็สงสารด้วยว่าเขาเกิดมา
เราเราทำให้เขาเกิดมาแต่ทำไมเราต้องทำให้เขาไปด้วย
เฮ้ยเรากำลังคิด อะไรที่มันไม่ถูกต้องอยู่

แล้วก็กลับมาสู้ใหม่ที่กรุงเทพอีกรอบนึง

ไม่ได้แล้วก็ค่อยกลับมาอีกใหม่
นั้นก็กลับมาแล้วก็ไปรับจ้างย่าเขาขายไก่

ทำแต่ว่า ในหา ในช่วงวันหยุดเวลา ว่าง

คือทำงานสองอย่างเพื่อให้ได้เงินมากขึ้น
เขาขายไก่อะไรครับที่ที่เราไปช่วย

แล้วเราแอบไปยังไงดูสูตรครูพักลักจำ
เป็นร้านของญาติแต่ว่าเขาก็ไม่ได้สอนสูตรก็เลยแบบ
ไปชิมของเขามาบ้างเอ็ดจำ นิดๆหน่อยๆ เออ

ทำไมถึงตัดสินใจว่าวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นเจ้าของร้านเปิดร้านเอง มีเงินทุนยัง ทำ ไม่มีเลย
ไงตอนนั้นอะ ตอนนั้นก็ไปหาที่ก่อนแล้วไปยืมของย่าได้มาห้าพัน

ได้มาแปดร้อยยังไม่ได้ทุนคืน
เราก็กลับไปคิดแล้วก็บอก พรุ่งนี้ไปต่อเอาไงดี
เห็นเขาห่อหมูฝอยกับหมูหวานอยู่ข้างเราแหละ
เราก็คิดว่าเอ้าทำไมเราไม่เอาไก่ของเรามาปรับเป็นแบบไร้กระดูก
แบบนี้จะดึงดูดลูกค้าได้ไหม ค่ะอยู่ ค่ะ
ตรงนั้นก็ยังไม่ดีแต่ว่ามีเพื่อนที่
ใครอยู่ด้วยกันแม่ค้าด้วยกันนี่แหละเขาบอกว่า

ทำไมมันแย่อย่างนี้เนอะ
แถวหน้าโรงงานเนี่ยเขาขายของดีนะ พี่ขายเมื่อก่อน อ่
ขายพวกนี้ดีลองไปสิเราก็เลยลองมา เราก็เลย
อะลองมาที่นี่ ครั้งแรกที่มาขายที่พระรามสองเป็นไง ใช่

บาท ตอนแรกบอกกับแฟนนะว่า เหรอ กลับไหม
ทำไมมันแย่อย่างนี้เนาะทำ ยังไงแฟนก็บอกว่าเออ

แล้วก็กลับชลบุรีกัน วันนั้นค่ะมี โอเค
พอแจกแล้วเป็นไงคะ อ่าเป็น ไง พอแจกหมดพรุ่งนี้ก็ลงมาใหม่อีกรอบ แล้ว ก็พอมาตั้งร้าน
กลายเป็นว่ามันคือการตลาดอย่างหนึ่ง
ในการที่เราเอาไปแจกคนแถวตลาด
พอเขากินเขารู้ว่าเฮ้ยมันอร่อย
เขาก็เลยบอกต่อแล้วเขาก็เลยกลับมาซื้อซ้ำ
พ่อค้าแม่ค้าแถวนี้ก็เลยมาซื้อไง
ยอดก็เลยขึ้นเรื่อยๆเป็นสี่ ห้าพันเจ็ดแปดพัน จาก

ไม่นานใช้เวลาแค่ไม่เอเดือนกว่า

ร้านอื่นอาจจะเงียบแต่ร้านเราเนี่ยแถวยาวมากเลย

แล้วดูลูกค้าตอนนี้ดิข้างหลังอะ

ลูกค้าสู้มาก ขายดีมาก
แล้วไอ้เมนูไก่เขย่าที่มันมีรสชาติเนี่ยค่ะมันเริ่มมาตอนไหนคะ
ตอนแรกก็ขายอยู่แค่ข้าวห่อกับไก่ชิ้น อ่า
ลูกสาวก็จะบอกว่าแม่ซื้อผมชิค

เอามาใส่จิ้มไก่กิน

แล้วมีแบบทรัพย์สินอะไรเป็นของตัวเองไหม

แล้วก็ที่ดินไว้ที่บ้านสองสามแสน

เพราะว่าจะได้อยู่ในสายตาด้วยค่ะ

ก็ใช้ชีวิตแบบไม่ได้ลำบากเหมือนเดิมแล้ว

อยากให้เจ๊พัดฝากอะไรถึงคุณผู้ชมที่ดูอยู่
สำหรับเจ๊เจ๊คิดว่าถ้าเราท้อแล้วเราไม่สู้

แต่ถ้าเราท้อหรือว่าเราเราท้อแต่เราสู้เราก็

ฝากร้านหน่อยค่ะอยู่ที่ไหนเปิดกี่โมง

จะอยู่ที่ตลาดกินเวลพระรามสอง

เปิดบ่ายสองถึงทุ่มหนึ่งหรือว่าหก โมงครึ่ง ค่ะ

ใครหลาย ๆ คนที่ดูเศรษฐีป้ายแดงของเราในวันนี้มากเลย